ความฝันเช่นเดียวกับพี่ส้มเช้งสามช่าคุณผู้ชม

ฝันว่าวันหยุดแบบนี้เราก็จะนอนเฉยแบบสบาย
นอนหลับตาแล้วก็ให้คุณหมอใจดีค่ะ
มาดูหน้าเราจิ้มนงจิ้มหน้าออกมาจะได้สวยเช้ง
อย่างกับพี่ส้มเช้งสามชาติที่เรารายงานข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะว่า

จิ้มให้ดูนะคะแล้วก็จัดการซิลิโคนเจ้าปัญหาใต้แก้มเนี่ยที่แกจิ้มให้ดูเนี่ยค่ะ
คือมันแบบไม่ได้รูปแล้วอะ
พร้อมกับฝากให้ติดตามใบหน้าของเธอหลังศัยกรรมด้วยคุณผู้ชม
ล่าสุดมาแล้วจ้าจ้ามาแล้วจ้า

โยนทิ้งความทุกข์ความโศกความเศร้าไปทั้งหมดเลยนะคะ

พี่ส้มเช้งเนี่ยค่ะทำเป็นคลิปให้เห็นความแตกต่างของใบหน้าเลยคุณผู้ชม
มันสวยขึ้นคุณผู้ชมจากแรกมันบวมใช่ไหมคะ

เข้าที่เข้าทางแล้วต้องบอกว่า สวยมาก
ตะโกนไปเลยสวยแบบตะโกนคุณผู้ชมนะคะ
โดยในคลิปค่ะจะมีเสียงถามนะคะว่าไม่สวยตรงไหนคะเอาปากกามาวงค่ะ
บอกเลยนะคะดิฉันไม่มีที่จะวงค่ะเพราะว่าสวยทุกตรงจริง
เรียกว่าสวยจึ้งมากนะคะยี่สิบห้าวันศัยกรรมเกาหลีค่ะ

ที่จึ้งอึ้งเข้าไปอีกค่ะเมื่อเห็นคลิปนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้เปรียบเทียบกันไปเลยนะคะสองคลิปค่ะ
นี่ ผิวพรรณเนาะ หุ่นเอ่ย

ผู้เข้าประกวดอายุ ยี่สิบห้า เอว ยี่สิบห้า อก ยี่สิบหก โอ้โหคุณผู้ชม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด เข้าไปอีกคุณผู้ชมนะคะ เรียกว่าปังมาก
ฟังอีกครั้งนะคะ อายุ ห้าสิบห้า ปี เอว ยี่สิบห้า หก หก สามอ๋อนะคะสะโพก สามสิบเจ็ด นะคะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด ค่ะ อ่า อกสามสิบหกอ่า อู้
ส่วนเรานั้นโอ้โหคุณผู้ชมไม่ได้เลยนะคะเหลวเป๋ไปหมดทั้งตัวแล้วค่ะ
คุณแจ๊กกะลีนคะคุณจะโฟกัสเรื่องตัวเลขทุก
ข่าวนี้ไม่ได้นะคะ คุณย้ำสอง ไม่

ไม่มีค่ะศัยกรรมกับเรื่องของความเชื่อมันมาควบคู่กันแต่ที่แน่ๆสีส้มชุดส้มนี้โอ้โหบอกเลยคุณผู้ชมผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ
ทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้ซื้อลอตเตอรี่จะถูกเอ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับลอตเตอรี่คุณผู้ชม